เพิ่งเข้าใจผิดนะคุณผู้ชมเราไม่ได้จะเลือกประธานรัฐสภากันวันนี้วันพรุ่งนี้นะ
นู่น ยี่สิบห้า กรกฎาคม อีกประมาณสักสองเดือนน่ะ เออแต่ตอนเนี้ย ความเข้มข้นมันเหมือนกับว่าเราจะเลือกเร็วๆนี้แล้วล่ะ ค่ะ ครับ เออ จริง
เพราะแต่ละฝ่ายก็ออกมาตอบโต้ฝั่งเพื่อไทยบอกอ้าวก็ก้าวไกลอะเดี๋ยวก็ได้นายกเป็นคนนี้อยู่แล้วนี่
นโยบายของพรรคก้าวไกล ครับ พอตอบโต้กันไปกันมาแบบนี้สุดท้ายแล้วต้องถึงมือคนนี้ฮะ
หัวหน้าพักอย่างคุณพิธาริมเจริญรัฐ
โพสต์เฟซบุ๊กเลยครับติดแฮชแท็กว่าประธานสภา
เรื่องนี้ที่เกิดขึ้นทั้งหมดในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้
เป็นเรื่องความเห็นไม่ตรงกันของพักร่วมรัฐบาลที่เล็กมาก
ถ้าหากเทียบกับภารกิจที่ประชาชนมอบความไว้วางใจให้มา
พักร่วมรัฐบาลต้องจับมือเกี่ยวกันไว้ให้มั่นคง
ทำภารกิจยุติสืบทอดอำนาจรัฐประหาร
พาประเทศไทยกลับสู่ประชาธิปไตยให้สำเร็จ
ดังนั้นตรงนี้แหละคุณผู้ชมท่อนนี้สำคัญ
ขอให้เรื่องตำแหน่งประธานสภานี้
ให้พักร่วมรัฐบาลกลับไปพูดคุยกันผ่านตัวแทนแต่ละพัก
ในวงเจรจาจะดีที่สุดเป็นสิ่งที่เราสงสัยกันมานาน
ทำไมไม่เจรจากันนี่แหละคุณพิธาบอกแล้วครับ
แล้วก็ขอให้ทุกพักเดินหน้าทำงานปรับจูนนโยบายร่วมกัน
ตั้งรัฐบาลให้สำเร็จตามความคาดหวังของประชาชน
แล้วต่อมาคุณพิธาก็ให้สัมภาษณ์ที่ที่ทำการพรรค
เลยคุณผู้ชมว่าตอนนี้พรรคแปดร่วม พรรคร่วมทั้งแปดพรรคที่ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล

เดี๋ยวในช่วง สองสาม วันนี้ทั้งตัวเขาและประชาชนได้ยินแล้วว่า
แต่ละพักมีความต้องการมีเหตุผลและมีความตั้งใจอย่างไร
ดังนั้นทางที่ดีที่สุดกลับไปคุยกันผ่านทีมเจรจาที่เคยตั้งไว้
เดินหน้าแก้ปัญหาให้ประชาชน
ส่วนจะเป็นเมื่อไหร่ก็ขึ้นอยู่กับทีมเจรจา
เชื่อว่าทุกคนมีทางออกแล้วก็ต้องให้เกียรติเจ็ดพักร่วมด้วย
จะพูดคุยแสดงเหตุผลกันอย่างไรให้ประชาชนไม่เสียกำลังใจครับ
ผมคิดว่าทางที่ดีที่สุดในเมื่อเราได้ฟังแล้วตัวผมเองก็ได้ยินแล้ว
นะครับก็น่าจะกลับไปพูดคุยกันบนผ่านทีมเจรจาที่เราเคยตั้งเอาไว้
แล้วก็เดินหน้าแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน
แล้วก็พยายามที่จะปรับจูนเรื่องของนโยบาย
ผมคิดว่าทีมเจรจาเขาก็มีการพูดคุยกันอยู่เรื่อย
แต่ทุกอย่างผมก็คิดว่าเราคุยกันอย่างรอบคอบ
เอาประชาชนเป็นที่ตั้งแล้วก็สามารถปรับจูนกันได้
เพราะว่ายังมีงานที่ท้าทายที่ประชาชนจำนวนมาก

เรื่องที่พูดคุยนี่ก็อาจจะเป็นแค่เรื่องเป็นจุดหนึ่งเท่านั้น
พวกเราทุกคนต้องจับมือกันให้แน่นครับ
โอ้โหกว่าจะได้ออกมา
เขาเรียกว่าเคลียร์ปัญหาเคลียร์ใจ
ต้องอยู่ในวงเจรจาแล้วก็ให้เกียรติทั้งเจ็ดพักร่วมด้วย
อ้าวแล้วพรุ่งนี้ที่บอกว่า
จะมีกลุ่มผู้ชุมนุมไปเรียกร้องให้พักเพื่อไทย

เรื่องนี้คุณพิธาบอกว่าก็เป็นสิทธิเสรีภาพ

แต่ก็เชื่อว่าทีมเจรจาเนี่ยคุยกันได้

ซึ่งกันและกันรอยร้าวตอนนี้ของทั้งสองพัก
สามารถสมานกันได้ครับ

คือก่อนที่จะพิธาจะมาหย่าศึกเนี่ยคุณผู้ชม
ร้าว ร้าวไปดูเพื่อไทยโพสต์เนี่ย
ไม่ร้าวได้ยังไง ใจความ บอกว่าสำหรับ เอ็ม โอ ยู สามข้อที่ทุก
ไม่ว่าประธานสภาจะเป็นใครมาจากพักใด
ก็ต้องทำภารกิจร่วมกันให้บรรลุเป้าหมาย
ต้องผลักดันยัตติไม่ว่าจะเป็นของรัฐบาลฝ่ายค้านหรือประชาชน
เข้าสู่สภาไม่เลือกปฏิบัติและหาทางลดอุปสรรคทั้งหลาย
ตามหลักการปกครองระบอบประชาธิปไตยในระบอบรัฐสภา
การเจรจาพักร่วมรัฐบาลทุกฝ่ายเห็นตรงกันว่า
การจัดสรรตำแหน่งหรือทำอะไรก็ตามต้องคำนึงถึงความยุติธรรม
กับทั้งสองฝ่ายเป็นหลัก ที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทย
เพราะได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของสภาจึงชนะโหวต นี่ ค่ะ
นี่ประมาณนี้แปลให้นะครับผมแปลให้แต่กรณีนี้ต่างชนะมาด้วยกัน
ชนะมาด้วยกันนี่ไงเขาชนะตั้งเยอะ

เขตเท่ากันนะ สสเขตเท่ากันนะ อ๋อ คือร้อยสิบ สอง ร้อยสิบสองแต่ว่าบัญชีรายชื่อมันต่างกันนะพี่ อ๋อ
เพราะว่าก้าวไกลได้สามสิบเก้าเพื่อไทยได้ยี่สิบเก้า
นั่นแหละนั่นแหละเขาบอกว่าชนะมาด้วยกันต่างชนะมาด้วยกัน
ควรทำงานร่วมกันด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจ
ในฐานะพักร่วมรัฐบาลหลีกเลี่ยงการใช้มวลชนมากดดัน
ควรทำภารกิจเพื่อประชาชนนะครับร่วมกันให้สำเร็จ อ่า
ประเทศจึงจะได้ประโยชน์สูงสุดนี่แหละครับ

จะดีเหรอแต่เขาก็เล่ามาแล้วกันแล้วล่ะ
คุณผู้ชมจะได้รู้ต่อมาหลังจากนายพิธาโพสต์หย่าศึกแล้ว
คุณหมอชนน่านศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยให้สัมภาษณ์บอกว่า
การหาทางออกในที่ประชุมตัวแทนพรรคร่วมรัฐบาลก็น่าจะได้ข้อยุตินะครับ
อยากให้มองเป้าหมายหลักคือเลือกนายกให้ได้และมองประธานสภาเป็นเรื่องรอง
อย่าเอาเรื่องเล็กไปปิดกั้นเรื่องใหญ่นะครับนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้หมอชนนั่นพูดแบบนี้
ถ้าประธานสภาเป็นของพรรคก้าวไกลโอกาสที่สวจะไม่ยกมือให้นายพิธาเป็นนายกก็มีสูงนะ
หมอชนนั่นรู้เลยเหรอ อ่านี่
นี่นะครับเอามือค้ำเอาไว้ก่อน
แต่ถ้าพักเพื่อไทยนั่งเป็นประธานสภาก็เชื่อว่าเป็นไปได้มากกว่า
ขออย่างเดียวอย่าระแวงหรือกังวลว่าพักเพื่อไทยจะหักหลัง
แต่ผมบอกเลยนะผมบอกเลยว่าก้าวไกลกลัวมาก
ก้าวไกลกลัวเหลือเกินที่ว่าจะต้องได้ประธานสภาเนี่ยเพราะว่ากลัวเพื่อไทยหักหลัง
นี่อันนี้ที่หมอชนน่านมาพูดเนี่ยในรายการเปิดปากเมื่อวานกับพี่อุ๋ยใช่ไหมแล้ว ครับ
หลังจากที่คุณพิทาโพสต์อย่าศึกเพราะว่าคุณพิทาโพสต์อย่าศึกช่วงประมาณเที่ยง
เที่ยงแล้วมันก็เลยกลายมาเป็นเรื่องเป็นไทม์ไลน์ต่อกัน
อยากฟังเสียงหมอชลน่านไหม อะอยาก ฟังต้องได้ฟังครับ อยากฟัง สิ มันเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องทำงานร่วมกันครับ แล้วผมเชื่อว่ามันเป็นไปได้ง่ายด้วยนะ เพราะ เพราะความคลางแคลงความกังวลของสวจะลดน้อยถอยลงไป สิ่งที่เราต้องทำต่อคือต้องได้รัฐบาล
ชาธิปไตยเพื่อปิดกั้นการสืบทอดอำนาจของเผด็จการให้ได้ นั้นเป้าหมายแรกสุดเลือกนายกให้ได้
อะไรที่มาขัดขวางการเลือกนายกเนี่ยต้องขจัดออกให้หมด โพสต์ไม่หยุดนะครับ มีโพสต์ออกมาเรื่อยๆแหละ แม้ว่าคุณพิธาบอกว่าเออเดี๋ยวมาคุยกันเดี๋ยวมาคุยกันเอาโพสต์ใครก่อน โพสต์ใครก่อนแดดดี้ไหม แดดดี้มา แดดดี้สิทธาครับคุณผู้ชมครับไปดู อะแดดดี้สิทธา
โพสต์ของเขาส่งสัญญาณอะไรนะฮะนี่ครับ เป็นข้อความ พูดจริงครึ่งหนึ่งครับ เป็นข้อความของเพื่อไทยที่เสนอมา ทั้งดุ้น อ๋อ ค่ะ
ผมแค่แนะนำให้ย้ายที่และตัดคำว่าสงวนสิทธิ์

ค่ะ อันนี้คือคุณสิทธาโพสต์มาตอนค่ำๆประมาณสามทุ่มกว่า

นี่คือบรรยากาศคุณสิทธาพยายามจะเล่าถึงตรงนั้น
เพราะว่ามันมีช่วงที่ออกมาช้า
และนักข่าวสื่อก็สงสัยทำไมช้าจังเลย
ธรรมดาจะออกเวลาตรงกับรัฐประหาร

เราก็รอเข้าสดรอเข้าสดเฮ้ยห้าโมงแล้วเว้ย

ถูกไหมมันต้องมีอะไรอยู่ในห้องประชุมแหละ
เมื่อกี้ดูโพสต์คุณสิทธาไปแล้วดูอีกคนนึงไหม
ดูโพสต์ของคุณตรีรัฐหน่อยค่ะ

คุณตีรัฐเนี่ยมีการทวิตนะเป็นการทวิต
รีทวิตข้อความข้อความข้างล่างนะคะคุณผู้ชม

สิทาสิริกัญญากัณวีพูดตรงกันว่า

นี่ไงลองฟังที่คุณตรีรัฐโพสต์นะ

ว่ามีพักว่ามีบางพักมีเงื่อนไขจนนาทีสุดท้าย

จนต้องลบข้อนั้นออกไปทั้งข้อ

ส่วนรายละเอียดว่าเป็นใครเรื่องอะไรผมไม่ขอพูดถึง
เพราะเข้าใจว่าบรรยากาศตอนนี้ค่อนข้างจะตึง
แล้วก็อยากที่จะให้ฝ่ายประชาธิปไตยจับมือกันให้แน่น

รอบหนึ่งหลังจากเห็นโพสต์ของคุณสิทธากับคุณตรีรัฐด้วยนะ

เขาจะนัดหมายพักร่วมรัฐบาลประชุมหาลือ
บ่ายสองโมงครึ่งวันอังคารที่ไหนนะน้ำแข็ง ใช่
ก็คงจะหารือเรื่องประธานสภารวมถึงข้อขัดแย้งต่างด้วย

พอนักการเมืองทะเลาะกันต้องไปตามสูตร
ต้องไปถามนักวิชาการ นักวิชาการบอกว่าโอ้ก็เราเคยมีประธานสภา
ก็นั่งมองเมื่อวานเบิร์ตก็บอกไปแล้วเนี่ยลองกวาดตาดูดิ
อาจารย์วันนอร์ไงนายวันมุธมัธนอมธานะครับ
หัวหน้าพักประชาชาติอันดับสามของแปดพรรคร่วมรัฐบาลไม่ได้เหรอ
ก็เป็นมาแล้วนี่ นะครับแต่แต่อาจารย์วันนอร์บอกว่าอืม
เชื่อว่าสองพักน่าจะตกลงกันเพราะว่าประธานสภาเนี่ยโอ้โห
มันเลือกง่ายกว่านายกอีกแล้วไอ้เรื่องของ
วัยวุฒิไม่ต้องพูดถึงเดี๋ยวนี้ คนหนุ่มสาว ค่ะ
เก่งกันกว่าคนสูงอายุตั้งเยอะ อย่างที่บอกว่าอะไรนะ
เลือกประธานสภาง่ายกว่าเพราะว่ามันจบแค่ในพักร่วมรัฐบาลไง

มีสวมีสวแล้วคือการเมืองคือเรื่องการต่อรองคุณผู้ชม
แต่ว่าเรื่องของประธานสภาเนี่ยตามธรรมเนียม
ตามธรรมเนียมแปลว่าที่เขาปฏิบัติกันมา
แต่มันอาจจะไม่ปฏิบัติก็ได้เอาพูดถึงธรรมเนียมก่อนธรรมเนียมเป็นยังไง

พักอันดับที่สองก็เป็นรองประธานสภาคนที่หนึ่งดิ
พักอันดับสามก็เป็นรองประธานสภาคนที่สองเนี่ย
นี่คือธรรมเนียมแต่ที่ผ่านมา
แล้วรัฐบาลลุงตู่ทำไมประธานชวนอะ

อันนั้นก็มีถึงบอกแล้วไง
ธรรมเนียมก็ธรรมเนียมไอ้ตกลงเหมาะสม

เพื่อประชาชนเนี่ยมันก็อีกอย่างหนึ่ง

เอาล่ะคุณผู้ชมนี่แหละครับก็จับตาดูว่า

อังคารนี้นะจะได้ข้อสรุปไหม

มองโลกในแง่ร้าย จริงๆเดาในใจแต่ว่าเสียงมันดังไปหน่อย เออ